กรณีที่เมื่อวานเราเสนอข่าวไปว่าโอ้โหเกือบเป็นเหตุสลดในโรงเรียนนะครับ
เพราะว่ามีชายคุ้มครั่งขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
เอามีดขอวิ่งไล่จะฟันเด็ก
จนคุณครูต้องไล่ต้อนเด็กขึ้นอาคารขึ้นอาคาร
กลายเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนะฮะ
แล้วก็มีการยกย่องคุณครูพระคนหนึ่งที่ปกป้องเด็ก
จนกระทั่งตัวเองถูกฟันคุณผู้ชมนี่เป็นเหตุการณ์ประทึก
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุคนนี้ได้แล้วนะครับ
เพราะว่าหลังก่อเหตุหลบหนีไปที่บ้านของตัวเอง
ห่างจากโรงเรียนแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับ
โอ้โหจากเหตุระทึกในโรงเรียนตำรวจก็ต้องตามไปควบคุมตัว
เห็นไหมตอนที่เมื่อกี้จะไปควบคุมตัวเขาพูดว่าอะไร
ท้าตำรวจแบบนี้เลยตีกูตีกูฆ่ากูเลยฆ่ากูเลย
คุณผู้ชมฮะนี่ตำรวจสพคศจังหวัดชายภูมิฮะ
บุกเข้าไปจับกลุ่มตัวนายเริงฤทธิ์ชายป่วยจิต
ที่ก่อเหตุเข้าไปไล่ฟันครูและนักเรียน
แล้วก็หนีมาหลบซ่อนตัวที่บ้านพักของตัวเอง
ห่างจากโรงเรียนแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ
นายเริงฤทธิ์ตำรวจตรวจสอบพบว่า
คือเป็นผู้ป่วยทางจิตนะแล้วก็ยังพบอุปกรณ์การเสพยา
ทีนี้ต้องคุมตัวส่งโรงพยาบาลคอนศาล
ตรวจหาสารเสพติดในเบื้องต้นนะครับ
เบื้องต้นไม่พบสารเสพติดในร่างกาย
ส่งต่อรักษาอาการจิตเวทนะครับ
เนื่องจากแพทย์ลงความเห็นว่านายเริงฤทธิ
มีภาวะจิตเวทขั้นรุนแรง
ถ้ารักษาหายแล้วถึงจะส่งตัวให้ตำรวจ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เหตุการณ์นี้โอ้โหเกือบเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
เหตุการณ์สลดที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียนนะฮะ

ผู้ก่อเหตุมีนิสัยก้าวร้าวรุนแรง
พ่อแม่และคนในบ้านเกือบทุกวันนะครับ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุก็มีอารมณ์ฉุนเฉียว
เอะอะโวยวายอยู่ภายในบ้าน

แล้วก็นี่ขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าบุกเข้าไปในโรงเรียน
หลังจากนั้นนะฮะก็ลงจากมอเตอร์ไซค์
วิ่งไล่ฟันคุณครูและเด็กครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ต้องยกย่องคุณครูพระ

คือพยายามวิ่งต้อนเด็กให้หนีนะ

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เอามีดขอมา
วิ่งมาจะทันเด็กแล้วถ้าเห็นตอนวิ่งนะ

ครูจับตัวเด็กได้เวียงเด็กให้พ้นคมมีด
แล้วผู้ก่อเหตุก็เหวี่ยงมีดจะฟันหน้าฟันคอคุณครู
คุณครูพอดีลื่นลื่นแล้วก็เลยหลบคมมีดทัน
แล้วครูก็ยื้อยุดฉุดกระชากกับผู้ก่อเหตุรายนี้นะครับ

วันนี้หยุดหนึ่งวันนะสำหรับโรงเรียนแห่งนี้นะครับ
และทีนี้ก็ต้องมีการหามาตรการในการเฝ้าระวังทุกโรงเรียน
ในพื้นที่ทั้งในอำเภอทั้งในจังหวัดด้วยของชายภูมิเนี่ยนะครับ
แล้วก็แน่นอนโรงเรียนอื่นในทุกพื้นที่ด้วยนะฮะ
จริงค่ะเพราะว่าที่นี่นี่ก็กังวลไง
พ่อแม่ผู้ปกครองคงแบบคนก่อเหตุบ้านก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเอาแล้วถ้าเกิดรอบนี้จับไปปล่อยออกมาแล้วความปลอดภัยของเด็กๆจะอยู่ตรงไหน